ส่วนเรื่องนี้หนุ่มพาร์ทเนอร์บริษัทขนส่งเอกชนค่ะ
เขาใช้ช่องทางในการขนส่งสินค้านี่แหละ
แต่ว่าแอบขายยาแก้ไอผิดกฎหมาย

เพราะว่าเขากลัวว่าเอาไปเป็นส่วนผสมของยาเสพติด
แต่คนนี้เนี่ยเอามาทางขนส่ง
แล้วก็ไปเก็บเงินปลายทางเพื่อที่จะได้ไม่เป็นที่ต้องสงสัย
แต่ปรากฏว่าในที่สุดก็ไม่รอดสายตาตำรวจนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่พันตำรวจโชธ
เพชรหนองชุมค่ะเป็นสารวัตรใหญ่สภ.การะเกดอำเภอเชียรใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
เข้าไปตรวจค้นรถเก๋งมิซูบิชิสีฟ้าดำค่ะ
ทะเบียนกไก่งองูแปดสามสองสามฉะเชิงเทรา
มีนายกระหนกพลอินทองคำอายุสามสิบปีเนี่ยเป็นคนขับ
บริเวณถนนสาย สี่ศูนย์แปด ที่ด้านหน้าสภ.การะเกดนะคะ
หลังจากที่นายกนกพลมีพิรุธค่ะเห็นจุดตรวจแล้วพยายามจะจอดรถหลบข้างทางซะอย่างนั้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจค้นดูโอ้โหเจอนี่ค่ะ
ยาแก้ไอยี่ห้อต่างๆ เก้าสิบเจ็ด ขวด กล่องพัสดุ สิบหก กล่อง
แล้วก็ยาแก้ไอที่ห่อหุ้มด้วยแผ่นกันกระแทกหนึ่งห่อจำนวนห้าขวด
ยาแก้ไอที่บรรจุในกล่องพัสดุแล้วระบุชื่อผู้รับปลายทางเรียบร้อยแล้วหนึ่งกล่องจำนวนห้าขวด
ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นการครอบครองเกินกว่ากฎหมายกำหนดเลยนะคะ
กระหนกพลยอมรับค่ะว่ายาแก้ไอทั้งหมดเป็นของตนเอง
สั่งซื้อมาทางออนไลน์ราคาขวดละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
แล้วก็มาโพสต์ขายต่อทางเฟซบุ๊คราคาขวดละแปดสิบบาท
ก็ได้กำไรสักประมาณขวดละยี่สิบบาทได้เนอะ
ตัวเองก็เป็นตัวแทนในการรับส่งพัสดุของบริษัทขนส่งเอกชนรายหนึ่งอยู่แล้วคือเรียกว่าเป็น partner แหละ
ก็เลยใช้ช่องทางนี้ในการลักลอบส่งยาแก้ไอให้กับลูกค้านอกเหนือจากที่เขารับส่งพัสดุอยู่แล้วนะคะ ค่ะ
โดยจะเปิดบริการเป็นเก็บเงินปลายทางป้องกันว่าทางบริษัทขนส่งเอกชนจะสงสัย
และนี่ไม่ได้เพิ่งทำทำมานานหนึ่งปีแล้วนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่นำยาแก้ไอไปผสมกับน้ำกระท่อมเพื่อดื่มอย่างที่บอกค่ะ
มันเป็นส่วนผสมของยาเสพติดนะคะส่วนเงินที่เขาได้จากการขายยาแก้ไอ
เขาก็นำมาใช้จ่ายแล้วก็ซื้อยาบ้าเสพด้วยตัวเองก็ติดยา
ตำรวจตรวจปัสสาวะค่ะก็พบสารเสพติดในร่างกาย
จึงแจ้งข้อกล่าวหามียาแผนปัจจุบันหรือว่ายาแก้ไอไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งขณะขับขี่รถ
พร้อมทั้งนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.การะเกดนะคะดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ไม่รอสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ